ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่ไหนมานี่ลูกมามาแล้ว
มาช่วยกันซักผ้าหน่อยเนี่ย หายมันไปมันหายไปไหน
เวลาจะใช้งานก็อย่างนี้ทุกทีคุณผู้ชมเลี้ยงหมา
ไปช่วยทำงานบ้านค่ะ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศกันยามเช้านะคะพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลาย
วันนี้ใครอยากจะซักผ้าอาจจะต้องทำใจกันเอาไว้หน่อย
เพราะว่ายังคงมีฝนตกลงมาชุ่มฉ่ำกันหน่อยในช่วงของ
วันนี้ไปจนถึงช่วงปลายสัปดาห์ สิบสี่สิบห้า กันยายนนะคะ
มาตรวจสอบกันเลยดีกว่าข้อมูลแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะคุณผู้ชม
ยังคงมีปัจจัยที่เกิดขึ้นสองปัจจัยด้วยกันก็คือ
ร่องมรสุมที่พาดผ่านตอนบนของประเทศไทยบริเวณเมียนมาร์เนี่ยนะคะ
เข้าสู่ยอมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามเข้าสู่อ่าวตังเกียนั่นคือหนึ่งปัจจัย
อีกหนึ่งปัจจัยก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมประจำฤดูมีกำลังแรงขึ้น
เมื่อสองปัจจัยนี้รวมกันก็ทำให้ภาคภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็บริเวณตอนกลาง
ไปถึงตอนบนของประเทศมีโอกาสเกิดฝนตกมากขึ้นเพราะฉะนั้นภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะคะ
จะมีโอกาสเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
เริ่มได้รับฝนชุ่มฉ่ำอีกระลอกหนึ่งแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือภาคอีสานต้องเตรียมพร้อม
รับมือแล้วก็เตรียมใจกันเอาไว้อีกสักระยะหนึ่ง
จะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยจนถึงปลายสัปดาห์
ภาคกลางเหมือนกันรวมถึงภาคตะวันออก
ก็จะตกกระจายประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
ส่วนคลื่นบริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทยนะคะ
ก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
รวมไปถึงภาคใต้ฝั่งตะวันออกเอ่อ
ฝั่งตะวันตกด้วยก็คืออันดามันนะคะ
มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
คลื่นสูงมากกว่าสองเมตรแต่ว่าฝนเนี่ยเบาหน่อยภาคใต้นะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่

ก็มีโอกาสเกิดฝนได้มากกว่าด้วยเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะต้องทำงานบ้านซักพงซักผ้า
ก็อาจจะต้องหาวิธีใช้เครื่องอบผ้า
จะได้เป็นการประหยัดเรื่องของแดดนะคุณผู้ชม

แต่ว่าตอนนี้ดิฉันดูแล้วนะคะ
ฝนมันจะตกลงมาแล้วไปดีกว่าคุณผู้ชม

ดุ๊กดิ๊กออกมาจากเครื่องซักผ้า